เรื่องนี้หลายคนมีความเชื่อมีความศรัทธาเหมือนกัน
เกี่ยวกับการนั่งสมาธิแล้วถอดจิตได้
ล่าสุดเนี่ยเราไปเจอคุณอาร์ตพระสุทธิ์คุณผู้ชมค่ะ

แล้วเขาก็ฝึกฝนด้วยตัวเองเลยนะคะ

คุณอาร์ตเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีผลงานต่อเนื่องเลยนะ
ทั้งละครก็มีหนังก็มีโชว์ตัวก็มีอะ

ว่าส่วนหนึ่งตัวเองเนี่ยยังคงปัง
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะอะไรรู้ไหม
มาจากการที่เป็นคนชอบทำบุญไง
นั่งสมาธิที่สำคัญอันนี้ขีดเส้นใต้นะ

บุญบารมีเนี่ยจึงบังเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ

โพสต์โชว์เลยถูกลอตเตอรี่ไปสองงวดติด
จำนวนไม่น้อยนะยี่สิบห้าใบ

ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างเนี่ย

แต่ตอนนี้ขอเพิ่มระดับความเข้มข้น

ด้วยการนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน

จนครั้งหนึ่งเนี่ยพี่อาร์ตเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขามีความรู้สึกว่าสามารถถอดจิตได้
มองเห็นตัวเองขนาดนั่งสมาธิเองได้เลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็แล้วแต่คนจะเชื่อนะ

คือสุดยอดของการทำบุญแล้วค่ะ

คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วอยู่บ้านเลี้ยง

ต่อให้เราล้มเราก็จะล้มบนฟูก

เปลี่ยนสายมูเป็นสายภาวนา

บำเพ็ญเพียรคือบุญที่ใหญ่ที่สุด
การมูการถวายคือการทานบารมี
มันก็ทำให้ เราเปล่งประกาย

เพราะว่าอะไรคนเรามีสมาธิสติปัญญามันเกิด

ถ่ายรูปด้วยเขินรูปตัวเอง
อันนี้ภาพนี้ทำให้แจ๊กกะลีน

เออถอดเสื้อมาขนาดนี้

แล้วปรากฏว่าคุณอาร์ตเขาก็ถอดซิกแพคให้ดูแล้วมัน
คือเขาแน่นมากจริงคุณผู้ชม
จริงกล้ามเขาปึ๊กเลยจริงนะคะ

คนทำสมาธิมันจะแบบว่าผิวพรรณมันจะดี